เดี๋ยวจะพาไปดูอีกหนึ่งประเพณีที่เป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลก

เขาบอกว่ามีหนึ่งเดียวในโลกจริงสำหรับประเพณีการแห่พญายมในวันไหลค่ะ
อยู่ที่ตำบลพบพระจังหวัดชนบุรีค่ะ
จัดอยู่ที่ตำบลบางพระนะคุณผู้ชมนะขออภัยด้วยนะคะอยู่จังหวัดชลบุรีคือประเพณีนี้เนี่ยมันเป็นประเพณีที่จัดขึ้นที่ตำบลนี้ตำบลเดียวเท่า
แล้วก็จัดต่อเนื่องมายาวนานแล้วด้วยนะคะอยู่ที่บริเวณคอเขาบางพระหมู่สี่ตำบลบางพระอำเภอศรีราชานะคะ

นายกเทศมนตรีตำบลบางพระนะคะ
พญายมแบบที่เห็นนี้นะมีมาหมดเนี่ยหวยสามสิบล้านก็มี

แล้วที่เขาเป็นขนมคดีความนี้
นี่ก็มีการโล้สัมเภากันมานะคะ

เขาเขียนไว้แล้วก็มีขบวนแห่สวยงามมากเลยนะคะ
และที่สำคัญที่เป็นไฮไลท์เนี่ยก็คือขบวนแห่ของพญายมนั่นเองนะ
คือตามความเชื่อของชาวบางพระเนี่ยเขาก็เชื่อกันว่า
การแห่บูชาพญายมเพื่อที่จะเอาพญายมเนี่ยลอยไปสู่ท้องทะเล
เป็นการขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายหรือว่าลอยทุกข์ลอยโศกลอยความตายเนี่ย
ออกไปจากชาวบางพระให้ลอยไปสู่ทะเลเนี่ยค่ะเป็นขบวนแห่ของพญายม
อย่าตกใจนะพญายมไม่ได้มาหาใคร
แต่ว่ามันเป็นประเพณีที่เขาสืบทอดกันมาหลายปีแล้วนะคะ
เป็นหนึ่งในประเพณีของตำบลบางพระจังหวัดชนบุรีที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกจริง
แต่ว่าสีสันของงานมันสนุกสนานกว่านั้น
เพราะว่าชาวบ้านเขามารวมตัวกันเยอะแยะมากมายเลยเพื่อสำหรับแห่ประเพณีนี้
เพราะว่าช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงวันไหลของชาวชนบุรีเขา
ก็มีการจัดงานรื่นเริงมีการเล่นน้ำสงกรานด้วยนะคะ
แล้วก็ไม่ลืมที่จะอนุรักษ์สืบสารประเพณีเนี่ยคุณแม่การบูดก็มา อย่างเช่น
การะเกดครับ ดิฉันว่านี่จะการบูดแล้วนะ ยังไม่บูด
มันก็ยังมีเรื่องของการอนุรักษ์การสืบสารวัฒนธรรมดีเอาไว้
ก็สืบสารกันต่อไปยาวด้วยนะจ๊ะ